ครอบครัวนักท่องเที่ยวต่างชาติเขาไปเที่ยวที่เกาะสมุย

แต่ว่าสุดท้ายเกิดช้างคลุ้มคลั่ง
แล้วก็ทำร้ายร่างกายนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

ในขณะที่ควานช้างนั้นพยายามที่จะเข้าไป

แต่ก็ถูกทำร้ายและได้รับบาดเจ็บครับ
ตำรวจภูทรบ่อผุดอำเภอกเกาะสมุย

รับแจ้งจากพนักงานบริษัทไอแลนด์ซาฟารี
จำกัดว่าเกิดเหตุช้างพลาย
ชื่อว่ากอล์ฟอายุ สิบสาม ปีครับ

นั่งเที่ยวชมธรรมชาติของทางซาฟารี

สะบัดนายกาเรกนอร์แมนโควี

อายุ สิบหก ปีนะครับเป็นบุตรสาว

นั่งอยู่บนหลังช้างรวมทั้งควานช้าง
ก็ตกลงมาก่อนที่จะพุ่งเข้าไปทำร้าย

กอล์ฟเนี่ยนะครับก็เข้าไปใช้งาแทง

ในขณะที่ควานช้างก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับ

ควานช้างบอกว่าพอเข้าไปช่วยเหลือก็ถูกทำร้าย

พร้อมทั้งลูกสาวของผู้ตายอีกหนึ่งคน
ก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันครับ
อาสาสมัครกู้ภัยได้ช่วยนำร่างของควานช้าง

ส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลกรุงเทพ

พ้นขีดอันตรายแล้ว ส่วนสาเหตุในเบื้องต้นยังไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุใดต้องรอสอบปากคำควานช้าง แต่ว่าก่อนเกิดเหตุในพื้นที่เกาะสมุยนะครับ อากาศช่วงนี้ก็กลับมาร้อนจัด ควานช้างได้พานักท่องเที่ยวทั้งสองคนขึ้นนั่งหลังช้าง
พอช้างเดินไปถึงเชิงเขาด่าง

ด้านนายวงศิริพรมชนะผู้ว่าราชการ

ในการให้ความช่วยเหลือผู้เสียชีวิตทางเบื้องต้นครับ
บริษัทไอแลนด์ซาฟารีมีการทำประกันในส่วนนี้เอาไว้แล้ว
และทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามีเงินช่วยเหลือเยียวยา

ส่วนช้างพลายกอล์ฟนะครับอย่างที่เห็นตัวนี้นะครับคุณผู้ชม
ขณะนี้ก็ไม่ได้แสดงท่าทีคลุ้มคลั่งแต่อย่างใด
โดยสั่งการให้ปศุสัตว์อำเภอกเกาะสมุยเตรียมยาสลบ
เพื่อที่อาจจะยิงก่อนที่จะเข้าไปควบคุมช้างนั่นเองครับ